ยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับสถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรา
โดยเฉพาะพื้นที่อีสานตอนล่างอย่างที่เรามีการคาดการณ์
แล้วก็เน้นย้ำไว้นะครับว่าในช่วงนี้เองอีสานตอนล่างครับจังหวัดไหนที่ก่อนหน้านี้แห้งแล้งเหลือเกิน
เป็นช่วงเวลาที่จะได้ตักตัวเอาน้ำเหล่านี้นะครับไปใช้ในการเกษตร
แต่ว่าจังหวัดไหนก็ตามแต่ครับที่เจอกับภัยทางธรรมชาติบ่อย
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนะครับรวมไปถึงจังหวัดข้างเคียง
ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญตอนนี้ที่ต้องเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าจากการคาดการณ์ตลอดสัปดาห์นี้ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกในบริเวณดังกล่าว
ปัจจัยตัวสำคัญครับคือพายุหนึ่งลูกที่มีการก่อตัวขึ้นใกล้เมืองไทยของเรานี่เอง
พายุลูกนี้ไม่ยอมขึ้นฝั่งสักที
เพราะว่าตอนนี้เองหนึ่งสิ่งที่เข้ามาขัดขวางการทำงานของพายุ
นี่ก็คืออากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับที่ถูกดูดลงมาด้วย
ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนบน
สิ่งที่เจอกันตอนนี้ก็คืออากาศหนาวนะครับ
หมอกที่เข้ามาปกคลุมในยามเช้า

ฝั่งที่ติดกับลาวติดกับกัมพูชาซะส่วนใหญ่นะครับ
ซึ่งแน่นอนปัจจัยของความเย็นนี่เองถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่ทำให้ความชื้นซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนลดลง
ดังนั้นฝนในระยะนี้ที่คุณผู้ชมสังเกต
จะสังเกตว่ามีการเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างนะครับเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุ
และนอกจากนี้เองนะครับยังมีอีกหนึ่งลูกครับก่อตัวขึ้น
แถวบริเวณฟิลิปปินส์มุ่งหน้าไปที่ญี่ปุ่น
ใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นต้องระวังหน่อย
แต่ว่าพายุลูกนี้ก็จะมีบทบาทต่อสถานการณ์ฝน

พายุลูกนี้จะสังเกตว่าเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนนะครับ
ระหว่างที่เคลื่อนไปเนี่ยนะครับก็จะค่อยนำเอากลุ่มฝนที่ตอนนี้
มาอยู่บริเวณทางตอนกลางประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ค่อยเขยิบขึ้นไปปกคลุมบริเวณทางตอนบนด้วย
นั่นก็หมายความว่าถึงแม้ว่าเหนืออีสาน สองสาม วันที่ผ่านมาฝนลดลงแล้วนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับฝนจะค่อยเขยิบขึ้นไปปกคลุมบริเวณทางตอนบนอีกครั้ง
ตามทิศทางของพายุที่กำลังจะเคลื่อนที่ไปที่ญี่ปุ่นนะครับ
ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่
โดยเฉพาะอีสานตอนบนก็ต้องติดตามสถานการณ์สภาพอากาศแล้วก็ประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ